ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปทานพิซซ่า

ไม่ว่าจะเป็นฮาไวน์เอียนบ้างนะ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่ได้เคยเจอ

ถ้าหน้าผมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นทุกวันอยู่แล้ว

แต่พิซซ่าที่จะให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมมีหน้าแบบนี้ด้วยเหรอสำหรับหน้าแกงเขียวหวานอะ
มีขนมจีนไหมคะ ขอดู หน่อยทานคู่กันเลยน่าจะดีนะครับเมนูนี้ครับพิซซ่าหน้าแกงเขียวหวานทะเล
นี่ชื่อร้านนะคะ ผมอาจจะสำเนียงไม่ได้นะ เนี่ย ขออีกทีขออีกที
พอแล้ว มัวแต่อ่านชื่อร้านอยู่แถวไหนอยู่แถวตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
สุราษฎร์ เออภาคใต้ภาคใต้ลงใต้กันไปนะครับ นี่เป็นไงเป็นไงหน้าตา
กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย มีมะเขือด้วย เออถูกต้องไม่ธรรมดานะครับเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยจากคุณนราวุฒิเทพีหรือว่าเชฟนุ
เชฟนุ กำลังทำอยู่เลยนะครับเห็นไหมแป้งที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่ก็เป็นสูตรของเขาเอง
แล้วก็เอาชีสมาโรยแล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยแกงเขียวหวานทะเลที่ปรุงสำเร็จแล้ว แล้วก็ยัดเข้าไปในเตาฟืนตามแบบฉบับของทางร้านเขา ค่ะ
แต่จริงๆพิซซ่าเนี่ยแบบอิตาลีจริงๆเนี่ยนะ ถ้าจะให้อร่อยกึ๋นๆแบบนี้ก็ต้องเข้าไปอบในเตาเผา แบบนี้แหละ ค่ะ เตาเตาฟืน
ถูกต้องครับ เอาเมนูพิซซ่าแกงเขียวหวานที่ขึ้นชื่อของที่นี่มีรสชาติหวานมัน แล้วก็เผ็ดหอมเครื่องแกงเครื่องแกงเขียวหวานแบบเบาๆ
มีกลิ่นอายแกงเขียวหวานไทยๆนิด จริงๆนะชาวต่างชาติเขาชอบนะ เครื่องแกงไทยเนี่ย ใช่ เออ
แป้งพิซซ่าก็ต้องเด็ดดูสิ เขาบอกว่าบางแล้วก็กรอบโหคือแป้งพิซซ่าแบบนี้นะไม่ธรรมดา
ผมเคยทานแล้วบางร้านที่เขาเอามาทำแบบนี้เป็นแบบพิซซ่าโฮมเมดคือมันกรอบแบบกรอบจริงกรอบกรับเลย
แล้ว แต่ว่าชีสมันเหนียวยืดมากเลยนะสุดยอดออกมาร้อนๆนี่ยกขึ้นมาโอ้โหยืดยาวเป็นเมตร น้ำลายอะค่ะคุณ ชีสไม่ใช่น้ำลายเอ้าคุณผู้ชมครับแล้วก็ ร้านนี้ ทำเมนูนี้ขึ้นมาจนกลายเป็นจุดขายเลยนะ
ที่ลูกค้าชาวต่างชาติมาแล้วต้องสั่งเลยสำหรับพิซซ่าแกงเขียวหวาน
นอกจากจะมีแกงเขียวหวานทะเลแล้วยังมีแกงเขียวหวานไก่ด้วย เออทางร้านเขาใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวัน อ๋อ
เน้นความสะอาดเป็นหลักเพื่อให้ลูกค้าประทับใจนั่นเองครับ
ใครที่อยากไปลองพิซซ่าแกงเขียวหวานแบบไทยๆในสไตล์อิตาเลียนแบบนี้แล้วก็สามารถไปลองทานกันได้นะครับ
ที่ร้านนี้ผมขออนุญาตพูดอีกสักครั้งหนึ่ง

ชาวอิตาเลียน Ristoranti Pizzeria and Thai Food.

เหมือนอมอะไรไว้ในปาก

เปิดขายตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
อยู่บริเวณตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี

อย่างที่บอกชาวต่างชาติเขาชอบอาหารไทย
เราก็เลยนำอาหารไทยมาประยุกต์กับอาหารต่างชาติ

เป็นแบบฟิวชั่นผสมผสานกันลงตัว